ขาหมูเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้เลยทีเดียว
บางคนบอกเกลียดจังความอ้วนแต่ก็สั่งขาหมูกินอยู่ดี

ทนไม่ไหวจริงแต่ว่าที่เราจะพาไปเนี่ยไม่ได้เป็นข้าวขาหมูนะคุณผู้ชม
นุ่มลิ้นละลายในปากกันเลยกินจน สบายพุงอะจ๊ะ
จริงเขาบอกว่ามันเปื่อยมันนุ่มเนี่ยคุณดูดู
ภาพขาหมูก่อนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเขาบอกว่าหอมกลิ่นเครื่องพะโลมาก
ไปที่ร้านครัวสองต่อ
ร้านนี้นะอร่อยเด็ดไม่เหมือนที่ไหนเลย
เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวของเขาเป็นก๋วยเตี๋ยวที่แบบ
พลิกแพลงการนำขาหมูพะโล้
จากข้าวขาหมูมาเป็นส่วนผสมของก๋วยเตี๋ยว
เนื้อขาหมูเขาบอกมันนุ่มละลายในปากเลย
น้ำซุปพะโลก็กลมกล่อมอร่อยมาก
ทานคู่กับเส้นก๋วยเตี๋ยวที่มันเหนียวนุ่ม
รับรองเลยว่ามันอร่อยเด็ดฟินถึงใจแน่นอนคุณผู้ชม

นี่ต้องกลืนน้ำลายก่อนนะเพราะว่าดูภาพไปแล้วหิวมากนะคะ นางอำพรพลูชาเจ้าของร้านครัวสองตอเล่าให้ฟังนะคะบอกว่า แต่ก่อนเนี่ยนะเปิดร้านขายข้าวขา โอ้โฮ
หมูอย่างเดียวนะก่อนที่จะมาเป็นก๋วยเตี๋ยวขาหมูก็คือขายข้าวขาหมูอย่างเดียว
ขายมาสิบปีแล้วค่ะ

จะเอาขาหมูมาดัดแปลงเป็นอะไรดีนะ
ก็เลยลองมาใส่ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ทำกินเองในครอบครัวกันก่อน
แล้วก็แบ่งเพื่อนบ้านบ้างให้ลองกินกันไปนะคะ
ซึ่งต้องบอกว่าได้ผลตอบรับดีมากเลย ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าโห อร่อย จากนั้นก็ เลยทำขายเลยค่ะคุณผู้ชม ความพิเศษของก๋วยเตี๋ยวขาวครับเออ ครับ
ร้านนี้เนี่ยนะจะมีรสชาติขาหมูพะโลที่มันกลม
ไม่หวานจนเกินไปไม่เค็มจนเกินไป ดีครับ
น้ำซุปของเขาเป็นน้ำซุปพะโล
หอมเครื่องพะโล้เตะจมูกไปสามตำบลสี่ตำบลนะคะคุณ

จริงลูกค้าที่มาเขาติดอกติดใจนะ
ไม่เชื่อไปฟังเสียงกันดูจ้า
ทำพะโล้ขาหมูนี่เมินแล้วเจ้าเป็นเป็นประมาณเกือบสิบปีแล้วเจ้า
แต่ละที่มาทำเป็นก๋วยเตี๋ยวนี่ก็ประมาณ
อยู่ประมาณสี่ห้าปีเนี่ยเจ้าที่เป็นก๋วยเตี๋ยวนี่นะเจ้า
ก็เขามีน้ำพะโล้นะเจ้าเนาะตีกลมกลมนะเจ้าเนาะ
แล้วก็เขาก็จะมีสูตรน้ำพริกเผาของเขา
ซึ่งซึ่งทำมาใส่ในในการในการปรุง
กินอร่อยเยอะคุณผู้ชมแล้วราคาก็ไม่แพงด้วยนะ
นอกจากน้ำซุปที่อร่อยกลมกล่อมแล้วอย่างที่พี่เขาบอก
นี่เมื่อสักครู่ได้ยินไหมที่เด็ดของเขาคือใส่น้ำพริกเผาเพื่อชูรสให้ก๋วยเตี๋ยว
โอ้โห นะ คุณมัน อยากกินอะเอาจริงเห็นแบบนี้แล้วก็น่าทานมากๆเลยนะคะ
มันเป็นทีเด็ดของทางร้านเลยสำหรับใครที่อยากจะไปลองลิ้มชิมรสก๋วยเตี๋ยวขาหมูอร่อยๆแบบนี้นะคะ
ไปกันได้ที่ร้านครัวสองต่อตั้งอยู่ที่บริเวณถนนพหลโยธินช่วงพะเยาเชียงรายฝั่งขาขึ้นตำบลแม่กาอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา
ร้านเปิดให้บริการ เก้าโมงถึงสี่โมงเย็นค่ะ ใครเดินทางผ่านไปผ่านมาก็ลองชิมแวะชิมจอดชิมกันได้นะคะคุณผู้ชม ครับ
เห็นแล้วอยากจะเนี่ยงัด เติมน้ำพริกเผาเข้าไปมันควรจะแบบ คือน้ำลายเลยอะดังเอื้อกเลยอะคุณดูสิขาหมูเขาน่าทานมากเลยมันแบบ มัน เอ้ย งัดเข้าปากเลยอะ